พวกเราสามคนจะขับรถมาทำงานสักตีสองตี

ถ้าขับรถปุ๊บไปเจอไอ้ห่อห่อนี้
ลักษณะเป็นผ้าขาวบางห่อแล้วก็ตั้งไว้กับเสาไฟฟ้าเนี่ย

ไปดูภาพให้ดูกลางวันก่อนแล้วคิดถึงภาพตอนกลางคืน
สมมุติขับรถมาไฟรถสาดไปพึบนี่เห็นอันนี้เฮ้ย
โอ้โห คนตายหรือเปล่า

คนตายหรือเปล่า เออ เอาขอซาวหน่อย
อันนี้กลางวันนะถ้ากลางคืนโอ้ยมีแบบตกใจกันบ้างอะ
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าคิดในแง่ร้ายนิดหนึ่งนะคะ
คือถ้าเกิดเป็นเราเป็นผู้หญิงนะ
ตรงสติไปแล้วนะอาจจะเหยียบคันเร่งแบบ

เออใครเห็นก็ตกใจแหละคุณผู้ชมมันมันเหมือนผ้าขาวบาง
เหมือนลักษณะมันก็เท่ากับตัวคนเนี่ยฮะ

โอ้โหน่ากลัวกลัวจะขับผ่าน
ฝั่งที่จะขับรถไปทางมุ่งหน้าไปทางวิทยาลัยเทคนิคนครนายก
อันนี้มันคือแยกใจกลางเมืองนครนายกเลย
นะมีคนเห็นเขาโทรไปหาตำรวจไปตรวจสอบ
มันคืออะไรใครเอาคนตายไปมัดไว้กับเสาไฟหรือเปล่า
พอไปถึงเปิดดูปุ๊บมันคือขยะ

เอาก็ไปถามแล้วทำไมไปมัดอย่างนี้ไปไว้อย่างนี้ทำไมล่ะ

จริงแล้วปกติจะเก็บเศษวัสดุต่างในร้านทุกวัน
นะแล้วจะห่อไวนิวไปกองไว้ที่เสาไฟเป็นประจำ

คิดว่าคนจะคิดกันอะไรไปไกลขนาดนั้น

เอาไปไว้และคงคิดว่าเฮ้ยวันหยุดเทศบาลจะหยุดหรือเปล่า
ไม่มาเก็บขยะนะฮะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอะไรแบบนี้ก็เลยเอาไปมัดไว้กับเสาไฟก่อน
แล้วมันก็เข้าใจผิดจริงแหละนะเพราะว่ามันก็อยู่อย่างนี้เหมือนศพอะไรอย่างนี้ครับ
เขายืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะให้ทำให้ใครกลัวนะฮะผู้สื่อข่าวก็เลยให้เธอเนี่ยไปยืนชี้
ยืนยันว่าตรงนี้เป็นขยะของร้านเขานะฮะแต่มาดูรูปร่างแล้วมันเหมือนศพไ
เออเป็นไวนงไวนิวคนก็เรียกว่าผ้าขาวบางเอาศพไปมัดเอาไว้แบบนี้นะฮะ
เออก็อย่าหาทำเนอะกลางคืนมันน่ากลัว
เอาภาชนะที่มันเป็นถังหรืออะไร เป็นถุงขยะถุงดำก็ได้มั้ง
ไม่แล้วคือประเด็นคือสีขาวเหมือนผ้าห่อศพไง เออ แล้วเป็นมัดไว้ซะดิบดีคนช่างจินตนาการนี่แหละครับพวกเราสามคนนี่แหละ